ความคืบหน้าของคดีที่เกิดขึ้นที่เกาะสมุยเนี่ยนะคะ ล่าสุดคือผู้ต้องหาเดินทางไปถึงสถานีตำรวจภูธร
อิสราเอลถูกตำรวจควบคุมตัวมาจากท่าอากาศยานดอนเมืองมาที่สถานี
ตำรวจภูทรบ่อผุดจังหวัดสุราธานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ในคดีก่อเหตุขับรถพุ่งชนนายมาออมาอิว
และนางสาวราเชลโอซาน่าสัญชาติอิสราเอลเพื่อนร่วมชาติ

และลงจากรถใช้มีดแทงบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลสมุยอินเตอร์
จงทำให้นายมาออนั้นเสียชีวิต
ที่ทั้งสองคนจะพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาส่งตัวผู้ต้องหาด้วยตัวเองอีกด้วยครับ
ขณะที่จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคน
ตั้งแต่จับกลุ่มได้เมื่อวานจนถึงตลอดทั้งวันของวันนี้
ผู้ต้องหายังไม่ยอมให้การใดกับตำรวจนะครับ
รวมถึงไม่ยอมสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ถึงแม้จะมีการเชิญเจ้าหน้าที่สถานทูตอิสราเอลมาร่วมสอบปากคำก็ไม่เป็นผล
แต่ตำรวจก็ยืนยันว่ามีพยานหลักฐานแน่นหนาที่จะเอาผิด
เสื้อผ้ารองเท้าและอาวุธที่ผู้ต้องหาใช้ในวันก่อเหตุ
โดยขณะนี้ยังคงรอผลการตรวจพิสูจน์อยู่
จากนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานยังเก็บรายละเอียดรถคันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเพิ่มเติม
โดยนำตลับเมตรมาวัดความยาวและความสูงของรถ
เพื่อหาระยะของการเฉียวชนให้สำนวนนั้นมีน้ำหนักมากที่สุด

ซึ่งช่วงเย็นวันนี้หากคนร้ายปฏิเสธนั้นก็จะไม่สามารถ
นำตัวไปชี้จุดหรือทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้
ผู้ต้องหากับผู้ตายนั้นเป็นคู่อริกันที่อิสราเอล
แผนในการก่อเหตุมาอย่างดีเพราะหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงคนร้ายสามารถหลบหนีออกจากพื้นที่ได้ทันที
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้น
ยังคงเป็นปัญหาเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง
และเรื่องปัญหาของแก๊งมาเฟียที่มีอิทธิพลในอิสราเอลนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
คงอยู่ระหว่างการสอบปากคำตัวของผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะครับ
ซึ่งภายหลังจากนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะคะว่า
ผู้ต้องหานั้นจะยินยอมให้ปากคำกับตำรวจหรือไม่
แต่ตำรวจก็ยืนยันค่ะว่าพยานหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้น
สามารถเอาผิดผู้ต้องหาได้อย่างแน่นหนาครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีครับ